คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องดราม่าระหว่างเพื่อนซีหนิงกับเป้ย
หลายคนบอกว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้กับคู่นี้เหลือเกิน
ให้กลับมารักกันให้กลับมาดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เช่นเดียวกับเพื่อนร่วมกวนอย่างพี่ฮาน่าทัศนาวลัย
เธอเองก็บอกนะว่าอยากจะให้เพื่อนกลับมาดีกันกลับมารักกัน
เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนจริงเพราะว่าตัวเธอเองก็รู้จักทั้งสองคน
เห็นใครเจ็บเห็นใครไม่สบายใจเธอเองก็เป็นห่วงทั้งนั้นแหละ
แต่มันก็มีคนเมาส์กันไปนะคะว่าฮาน่าเนี่ยเลือกข้างไปอยู่ข้างพี่หนิงหรือเปล่า
เพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้เธอเข้าไปคอมเมนต์ให้พี่หนิงคือ
คอมเมนต์ในเชิงให้กำลังใจบอกว่ากอดกอดกอด
ความจริงเรารู้อยู่แก่ใจไม่ผิดที่คนไม่รู้จักจะตีค่าเราผิด
แข็งนะเพื่อนและเวลาจะผ่านไป
พอเห็นแบบนี้ปุ๊บชาวเน็ตก็เข้าไปเมาส์เลยว่า
พี่ฮาน่าเคลียร์หน่อยซิแบ่งฝักแบ่งฝ่ายไปอยู่ทีมพี่หนิงหรือเปล่า

อ่านคอมเมนต์นะฮันน่าเป็นคอมเมนต์เชิงกลางมากกว่าว่า
ให้กำลังใจแล้วก็อย่าไปคิดถึงคอมเมนต์ด้านลบ
คนที่รักหนิงแล้วก็อะไรเงี้ยมีเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย
ซึ่งถ้าอีกฝั่งหนึ่งเศร้าฮาน่าก็จะให้ความความเขาเรียกอะไรนะ
ให้คอมเมนต์ให้กำลังใจเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราเห็นแบบโอ้โหจอดำ
แล้วก็เขียนขนาดนั้นเราก็รู้สึกเลยว่าเพื่อนคงแบบ แบบดาวมากๆอะไรเงี้ย
ให้กำลังใจทั้งคู่เลยอะค่ะว่าอยากให้ทั้งคู่แบบ
มีแต่สิ่งดีๆในในความสัมพันธ์นึกถึงวันที่เรารักกันอะไรเงี้ย
วันหนึ่งก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทั้งคู่กลับมารักกันเหมือนเดิม
เชื่อนะว่าเดี๋ยวเวลาผ่านไปอะไรทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้น
เพราะว่าทั้งคู่เขาเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งนมตั้งนาน

เรื่องบางเรื่องก็ต้องใช้เวลา ใช่ค่ะ ใช่